กราบเรียนประธานสภา ผู้แทนราษฎรที่เคารพ ข้าเจ้านางสาวศรีนวลบุญ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงใหม่เขตแปดพรรคภูมิใจไทย
ห้าร้อยหกสิบหก จำนวนงบประมาณ
สามล้านแปดแสนห้าหมื่นล้านบาท
ตอนเจ้า คำแถลงประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร
ข้าเจ้าในตัวแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ได้รับทราบรับฟังแล้วก็ได้อ่าน ตามที่ทางท่านนายกได้แถลงไปนะเจ้า
สำหรับงบประมาณประจำปี ทุกๆปีนะเจ้า กว่าจะมาเข้าเล่มบรรจุ แสนยากลำบากเหมือนกัน
ข้าเจ้าเคยเป็นสอบต เป็นสจ เป็นที่ปรึกษาอบจ กว่าที่จะทำโครงการประชาชนความเดือดร้อน
จะต้องทำหนังสือออกจากหมู่บ้านกว่าจะทำออกจากหมู่บ้านจะต้องทำประชาคม
เมื่อทำประชาคมแล้วเห็นชอบในมติเรียบร้อยก็ต้องส่งโครงการ
ขอรับงบประมาณไปยังอำเภอนะเจ้า ผ่านไปยังท้องที่และท้องถิ่น
ท้องที่ก็คือ บอกว่าเทศบาลหรืออบต ส่งไปยังอำเภออำเภอจะต้องส่งไปยังจังหวัด
ตอนนี้นะเจ้าเมื่อเอามาเข้าแผนปีหกหก
งบประมาณนี้มาใจของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแม้แต่อย่างใด
งบประมาณที่จะต้องดำเนินการที่พิจารณาสามล้านแปดแสนห้าหมื่นล้านบาทนี้
จะต้องไปพัฒนาเพื่อประโยชน์พี่น้องของประชาชนนะเจ้า
อันนี้ข้าเจ้าก็ขออภิปราย
ซึ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างบ้านได้รับทราบ
การจัดสรรงบประมาณบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน
และสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ซึ่งเป็นที่รักของประชาชน
จะต้องมีการพัฒนาและเสริมสร้างสังคมกลุ่มเบาะบาง

อาทิเช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ เด็กนะเจ้า
ที่ได้รับการดูแลและช่วยเหลือ
จากสวัสดิการภาครัฐ อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม
ข้าเจ้าทำงานให้กับประชาชนชุมชน
ตั้งแต่หมู่บ้านตำบลอำเภอ

รัฐบาลที่ผ่านมานะเจ้า
ถ้านายจ่ายของคน
ถ้านึกถึงความดีและมีคุณธรรม

รัฐบาลทุกรัฐบาลเจ้าขอชื่นชม
ในการทำงานให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะเจ้า

การทำงานจับต้องได้หรือไม่
เจ้าทำงานมาสามสิบกว่าปี

อำเภอแม่วาง สันป่าตอง ดอยหล่อ จอมทอง

ผลงานที่จับต้องได้

ถนนดีน้ำไหลไฟสว่าง
พูดแล้วก็ทำนะเจ้า
แล้วที่สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือ
กระทรวง สาธารณสุข
ท่านรัฐมนตรีอนุทินชาญวิรากุล
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ทำงานได้สุดยอดและดีเยี่ยม
ฟอกไตฟรีทุกกรณี
รักษาโรคมะเร็งฟรี
บาทรักษาฟรีได้ทุกที่
แล้วก็ได้ส่งเสริมอสม.
และรู้บทบาทหน้าที่ของตนนะเจ้า
ท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวรกุล
ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญให้กับอสม.
ก็ดูแลอสมตั้งแต่
อายุสิบแปดปีถึงห้าสิบปี ฮือมาเรียนฟรี
แล้วถ้าจบแล้วคือไปเปลี่ยนผู้ช่วยพยาบาล ถ้าอสมอายุเกินกว่านั้น
ก็ยังเห็นความสำคัญฮือส่งบุตรหลานของท่าน
เข้ามาเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลเรียนจบแล้วก็มีงานทำได้นะเจ้า
สำหรับปลดล็อกกัญชา รักษาโรคสร้างงานสร้างอาชีพ
ข้อข้อเสียของรัฐบาลปัจจุบันนี้
อยากจะเรียนฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลชุดปัจจุบันนะเจ้า
ท่านทำความดีที่สุดแล้ว แต่ท่านขาดการประชาสัมพันธ์
เงียบทั้งหมดนะเจ้าบ่ได้ประชาสัมพันธ์
ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบเลยว่า
ทุกวันนี้ท่านทำความดีอย่างพ่อง
ท่านจะต้องออกมาประชาสัมพันธ์นะเจ้าว่า
งบทุกปีท่านทำอย่างใด
ขอให้ออกมาประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบนะเจ้า
ข้าเจ้าขอเรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทุกคนที่อยู่ทางบ้านทุกทุกคน
ข้าเจ้าขอพี่น้องเพื่อนเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน
ขอให้เห็นแก่ประชาชนที่เฝ้ารอคอยจากพวกเราสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านเจ้า
สำหรับพวกเราภูมิใจไทย เราใส่ใจดูแลและรักประชาชนทุกคน
เราภูมิใจไทยเข้าใจเข้าถึง พูดแล้วทำตลอดนะเจ้า